ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าการเตรียมงานพระราชทานเพลิง
สรีระสังขารหลวงพระคูณบริสุทธโธที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้
ก็มีหลายขั้นตอนนะครับมีหลายพิธีการด้วยกันนะครับ
วันนี้รองศาสตราอาจารย์กิตติชัยไตรรัฐสุริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เปิดเผยว่าขณะนี้การเตรียมสถานที่งานพระชธานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

ซึ่งพิธีการและรูปแบบการก่อสร้างเมนชั่วคราว
ได้ผ่านการพิจารณาร่วมกันของทุกฝ่าย
ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณ
คือต้องสมรรถะเรียบง่ายและสมเกียจ
โดยได้มอบหมายให้กับคณะศิลปกรรมศาสตร์
เป็นผู้รับผิดชอบในการออกแบบ

รวมทั้งนกหัสดีลิงเทินบุษบก
บริเวณชาปณะสถานชั่วคราวนะครับ
ของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
นกหัสดีลิงนี่ก็เป็นตามตำนาน
ของพิธีศพของผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวล้านนาหรือว่าชาวอีสาน
จะต้องมีนกหัสดีลิงนะครับที่จะมาอยู่ในขั้นตอนด้วยนะครับ
และที่สำคัญตามตำนานความเชื่อที่สืบต่อกันมาเป็นขนบธรรมเนียมของกลุ่มชาติภัณฑ์ไทยนั้น
จะต้องมีพิธีกรรมฆ่านกหัสดีลิง และต้องมีผู้ที่สืบเชื้อสายนางศรีดาเป็นผู้ฆ่านะฮะ อ่า
อันนี้ไม่ใช่นางศรีดาที่อยู่ในรามเกียรพระรามกับทศกัณฐ์นะ
อันนี้เป็นตามตำนานของชาวล้านนาตั้งแต่สมัย แคว้นเชียงรุ้งเชียงรุ้งตักกศิลา
แล้วก็สืบต่อมายังทางอุบลรัชธานี
สมัยนั้นมีพิธีศพของเจ้าผู้ครองเมือง
แล้วต้องมีการเชิญพระศพเนี่ยไปที่ลานกว้าง
มีนกหัสดีลิงที่เป็นนกที่กินเนื้อ
นึกว่าเป็นอาหารแล้วก็บินลงมาแล้วก็จิกแล้วก็ฆ่าไป
ปรากฏว่าในยุคสมัยนั้นใครก็ฆ่านกหัสดีลิงไม่ได้

มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองอุบลรัชธานีตอนนั้น
ที่ชื่อว่าเจ้านางศรีดาแล้วยิงสอนเก่ง
ยิงสอนขึ้นไปแล้วก็ปักนกหัสดีลิง ตกลงมาแล้วก็ตาย
เพราะฉะนั้นพอมีพิธีแบบนี้แล้วต้องมีนกหัสดีลิงมาเนี่ย
ต้องมีผู้ที่มาทำหน้าที่ในการฆ่านกหัสดีลิงในพิธีด้วย
และต้องเป็นผู้ที่สืบเชื้อสายของนางศรีดามาเป็นผู้ฆ่า
นักวิชาการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปสืบค้นแล้วนะครับ
แล้วพบผู้ที่สืบเชื้อสายนางศรีดาในตำนานที่เป็นคนไทยและยังมีอยู่จริง
ปัจจุบันอายุเก้าสิบปีอาศัยอยู่ที่อุบลรัชธานี
ขณะนี้คุณยายท่านนี้ได้ติดต่อมาแล้วและตอบรับแล้ว
จะมาร่วมพิธีฆ่านกหัดสดีลิงตามตำนาน
และจะเผานกไปพร้อมกับสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
เพื่อส่งท่านสู่สวงสวรรค์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้า
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสำคัญดังกล่าวทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
จะทำการสร้างเจดีหรือสถูปครอบพื้นที่ดังกล่าวเอาไว้

ส่วนคณะศิลปกรรมศาสตร์ตอนนี้กำลังเร่งทำการเคลื่อนรูปปั้น
สัตว์ป่าหิมพานไปเตรียมติดตั้งประดับตกแต่งชาปนสถานชั่วคราว
และโดยรอบนกหัดสดีลิงเทินบุษบก ในงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยใช้รถกระบะและรถบรรทุกหกล้อพร้อมกับรถเครน
ทำการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าหิมพานทั้งสามสิบสองตัว
ทีมช่างศิลป์จิตอาสาได้ทำการปั้นจนแล้วเสร็จนะครับ
จากนั้นคณะทำงานได้ทำการขนย้ายสัตว์แต่ละตัวลงจากรถด้วยความระมัดระวัง
ก่อนจะวางไว้ในจุดที่กำหนดเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้งตามรูปแบบ
และในการเคลื่อนย้ายส่วนที่สำคัญที่สุดคือนกหัดสดีลิงเทินบุษบก
นกทั้งตัวจะถูกนำไปวางครอบเตาเผา
ซึ่งขณะนี้เตาเผาได้ทำการติดตั้งไว้บนเมนชั่วคราวแล้ว
โดยนกหัสดีลิงเทินบุษบกนี้จะทำการเคลื่อนย้ายวันที่แปดมกราคม
จะเป็นการยกไปทั้งตัวนะฮะวางครอบเตาเผาก่อนที่ทีมช่างศิลปจิตอาสา
จะทำการตกแต่งที่เน้นไปด้วยโทนสีขาวทั่วทั้งบริเวณนะฮะ